คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุใหญ่เหตุนี้นะครับ

เพราะว่ามีชายวัยสิบหกปีเท่านั้นเองนะครับ
ปีนเข้าบ้านของอดีตครูวัยเกษียณ

แต่ทีนี้อดีตครูวัยเกษียณ
ซึ่งกลับเข้าบ้านพอดิบพอดี
ไปเจอโจรวัยสิบหกรายนี้
ปรากฏว่าอดีตครูวัยเกษียณ
ซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งสองคนนะคุณนะ
ถูกแทงถูกฟันจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เลือดอาบพื้นเต็มไปหมดเลยคุณ
ต้องออกมาเรียกให้ชาวบ้านช่วยเหลือนะครับ

พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างราชบุรี

ต้องลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านโพธาบรามเมืองใหม่

หลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายเข้ามาชิงทรัพย์

ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองราย

พื้นมีเลือดกระจายเต็มไปหมด

กู้ภัยได้นำตัวส่งโรงพยาบาลโพธารามไปก่อนหน้านี้แล้ว

เลือดของครูวัยเกษียณเต็มไปหมดเลย
คุณครูวัยเกษียณที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็คือนางสาวมะลิสานพคุณอายุหกสิบสี่ปี

เป็นอดีตราชการครูโรงเรียนแห่งหนึ่งแล้วก็เป็นเจ้าของบ้าน

ก็อายุเยอะแล้วเหมือนกันอายุหกสิบปี
คือนางสาวสิริพรอภิพงศธรนะครับ
ซึ่งเป็นเพื่อนมาอาศัยอยู่ด้วยกัน
ทั้งสองคนถูกทำร้ายแทงได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่เลยนะฮะ
ส่วนคนร้ายนะชาวบ้านแจ้งบอกว่าคนร้ายเนี่ย
ปีนหลบหนีออกจากบ้านหลังเกิดเหตุไปแล้ว
แล้วก็แอบไปซ่อนตัวอยู่บนชั้นสองในห้องเก็บของ

ตำรวจบุกเข้าไปภายในร้านอาหารแห่งนี้นะครับ
เพื่อเข้าไปค้นหาแล้วก็ล้อมจับคนร้าย

ไปเจอตัวคนร้ายซ่อนอยู่ในที่นี้จริงนะครับ
และสุดท้ายก็โดนจับกลุ่มนะครับ
คนร้ายอายุอย่างที่บอกอายุน้อยอยู่เลยคุณ

นายอู๊ดยอมรับนะครับว่าก่อนหน้าที่จะมาก่อเหตุเนี่ย
เขาได้ยืมรถจักรยานยนต์ของเพื่อนมา

ขับไปหมายตาบ้านหลังต่าง

ในบ้านของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบางแพร

จากนั้นเขาก็ขับรถจักรยานยนต์เนี่ย
ระเวนออกหาบ้านของเหยื่ออีกนะครับ
เมื่อมาถึงบ้านของอดีตครูวัยเกษียณ

ก็เลยปีนเข้าบ้านหวังจะลักทรัพย์
แต่ระหว่างนั้นคุณปรากฏว่า
อดีตครูก็คือคุณครูมะลิสา
แล้วก็นางสาวสิริพรทั้งคู่กลับเข้ามาที่บ้านพอดี

เกิดการต่อสู้ขัดขืนกัน

คือแทงเข้าไปทั้งที่ใบหน้าศีรษะและแขนนะ

จากนั้นนะครับครูคนหนึ่งคุณคือนางสาวสิริพรเนี่ย
สามารถวิ่งออกจากบ้านได้ทัน

ไปตามหาเพื่อนบ้านขอความช่วยเหลือ
ขอความช่วยเหลือนายธีรวัตรอภิหกิจเพื่อนบ้านนะฮะ
ฟังเสียงเพื่อนบ้านเล่าเหตุการณ์ประทึก
ตอนที่นางสาวสิริพรวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ
แล้วหยองบอกว่าโจรมันยังอยู่ในบ้าน
และมีอดีตครูเกษียณได้รับบาดเจ็บเลือดท่วม

กลัวเจ้าโจรมันจะฆ่าจะแกล้งเอานะฮะ
อาจารย์วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ

เขาดูแผลดูอะไรแล้วก็สอบถามเขา
เขาก็บอกว่าข้างในยังมีคนข้างในยังมีคน

เพราะว่าเห็นเลือดเต็มเลยก็เลยดูอาจารย์ก่อน

ก็ก็ดูอาจารย์แล้วก็วิ่งไปโทรแจ้งตำรวจ
แรกเขาได้บอกไหมครับว่าใครเป็นคนทำเขาอะไรอย่างนี้
นะครับเป็นเหตุการณ์ระทึกที่คุณธีรวัตรเล่าให้ฟังนะ
อาจารย์เนี่ยวิ่งออกมาและอาจารย์ก็คงแบบ

อาการบาดเจ็บที่แขนเลือดไหลอาบเต็มไปหมดเลย
และอาจารย์ยังบอกยังมีคนอยู่ข้างในยังมีคนอยู่ข้างใน
เข้าไปช่วยหน่อยแต่ถามว่าเพื่อนบ้านกล้าเข้าไปช่วยไหม
แค่มาดูหน้าบ้านก็เห็นเลือดเยอะขนาดนี้แล้ว

โจรร้ายยังอยู่ในบ้านก็เลยต้องรีบแจ้งตำรวจนะครับ
ท้ายที่สุดนะฮะตำรวจควบคุมตัวคนร้าย
หนุ่มวัยสิบหกปีคนนี้ไปสอบสวนที่สพโพธารามอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ

เป็นชาวจังหวัดประจวบคิริขันยอมรับสาภาพนะครับ
ว่าตัวเขาติดพนันออนไลน์แล้วก็ต้องการตระเวน
ขโมยทรัพย์สินภายในบ้านต่างรวมถึงบ้านของอดีตครูวัยเกษียณนี้ด้วย
เพื่อจะนำเงินไปใช้หนี้พนันออนไลน์
แต่เจ้าของบ้านกลับมาพอดีก็เลยนำมีดพับที่พกติดตัวเนี่ย
จ้วงแทงเจ้าของบ้านและเพื่อนเจ้าของบ้าน
จนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับเพราะว่าถูกคนร้ายเนี่ย
แทงเข้าที่ศีรษะคุณแทงเข้าด้านหลังและแทงที่แขนขวา

ตำรวจแจ้งข้อหานุ่มวัยสิบหกคนนี้
บุกรุกในเคหสถานในเวลากลางคืนโดยมีอาวุธมีด
แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตราย

แต่หากว่าอาการของครูที่สาหัสเนี่ยนะฮะ

ตำรวจก็ต้องรอนะคุณนะ
รอการรักษาจากทางโรงพยาบาลก่อนนะครับ
ทีนี้จะเพิ่มข้อหาหรือจะอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
แล้วก็นำตัวของผู้ต้องหาวัยสิบหกนี้ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
โอ้โหเป็นเหตุน่ากลัวสุดโหดแล้วก็อุกอ่านจริงนะฮะ
ใช่ค่ะนี่คือเป็นข่าวใหญ่ของวันนี้เลยนะคะ